คนที่มาเที่ยวผับที่ชัยภูมินะครับ
เมื่อพนักงานของร้านเข้าไปห้ามก็ถูกทำร้ายร่างกาย
ตำรวจเข้ามาระงับเหตุยังมีการด่าทอแล้วก็ท้าต่อย
คลิปเหตุการณ์ชุลมุนระหว่างกลุ่มชายกว่าสิบคน
กำลังยื้อยุดมีเรื่องกันหน้าผับแห่งหนึ่งในจังหวัดชายภูมิ
โดยมีชายเสื้อขาวพยายามเข้ามาห้าม
และผลักให้แยกออกจากกันจนถูกรุมทำร้าย
ถูกกระชากลากออกจากผับจนเสื้อขาด
จากนั้นกลุ่มชาย สี่ถึงห้า คนผัดกันเข้ามากระทืบ
ชายคนดังกล่าวแน่นิ่งโดยกาดผับพยายามเข้ามาห้าม

ชายกลุ่มดังกล่าวยังคงเดินวนเข้ามาทำร้ายไม่ยอมเลิกรา
พอตำรวจสพเมืองชายภูมิเข้ามาระงับเหตุ

แต่กลุ่มชายดังกล่าวกลับไม่พอใจ

และท้าให้ตำรวจถอดเสื้อออกมาต่อยกัน
แถมแจกของลับให้ตำรวจด้วย
และยังตะโกนใส่ผู้สื่อข่าว
กำลังถ่ายภาพบอกไม่ต้องถ่ายและสั่งให้ลบภาพ
โดยนายเขียวผู้สื่อข่าวท้องถิ่นเล่าให้ฟังว่า
เขาลงพื้นที่ไปทำข่าวตามปกติ
พอไปถึงก็เห็นว่าชายใส่เสื้อสีเหลืองหนึ่งคน
ในกลุ่มผู้ก่อเหตุกำลังยืนด่าทอตำรวจอยู่
ซึ่งเขาก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายไว้
จนถูกกลุ่มดังกล่าวเข้ามากอดคอสั่งให้ลบภาพ
จึงรีบไปสอบถามตำรวจว่ากลุ่มนี้เป็นใคร
ตำรวจก็บอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มปล่อยเงินกู้รายวัน
เขาจึงรีบออกจากจุดเกิดเหตุเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย

บอกว่าเฮ้ยพี่ กล้องไม่ต้องถ่ายได้ไหม
ครับครับก็เลยบอกไม่ได้ถ่ายผมยืนดู
ผมก็เลยเอากล้องซ่อนไว้ในกางเกง
พอดีเพื่อนมันอีกกลุ่มอีกคนนึงใส่ชุดดำอะ
เห็นผมกำลังถ่ายอยู่ก็เลยเดินเข้ามากอดคอไว้

แต่พี่แน่จริงพี่ลบกล้องออกเลย
ไม่ต้องส่งไม่ต้องถ่ายได้ไหม
ด้านนายอิทธิพลศรีนุกุลหรือนายจิ๊บอายุสามสิบสี่ปี
ผู้บาดเจ็บถูกรุมทำร้ายบอกว่าเขาเป็นพนักงานในผับแห่งนี้
แต่เมื่อคืนไม่ได้ใส่เสื้อยูนิฟอร์มของร้าน
ตอนนั้นกลุ่มที่อ้างว่าเป็นกลุ่มปล่อยเงินกู้ประมาณ สี่ถึงห้า คน
กำลังมีเรื่องกับลูกค้าในร้านอีกกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งเขาพยายามเข้าไปห้ามแต่กลับถูกทำร้าย
ล่าสุดนายชานเรศลายเสือหรือนายกัง
เข้ามาให้ปากคำกับตำรวจสพเมืองชายภูมิ
แล้วโดยรับสารภาพว่าได้ด่าทอตำรวจจริง
แต่ยืนยันว่าเขาไม่มีส่วนร่วมทำร้ายร่างกายในจิ๊บ
ยืนยันไม่ได้ทำตัวใหญ่ในพื้นที่แค่มาเที่ยวกินเหล้า
ส่วนเรื่องของคดีพันธ์ตำรวจเอกรัชพลเสริมสรร
ผู้กำกับการสพเมืองชายภูมิเปิดเผยว่า
เบื้องต้นนายกังถูกแจ้งข้อหาหมินเจ้าพนักงาน
และร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
โดยหลังจากนี้ต้องตามกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุ

พร้อมขยายผลหาผู้ยิงปืนขู่

กลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มปล่อยเงินกู้รายวันจริง
ขอเวลาให้ตำรวจตรวจสอบหลังจากนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน